เรื่องของน้ำไหลเอื่อย
คือเป็นไอ้ท่อท่อสี่หุ่นอะท่อครึ่งนิ้วอะ

ที่นี่หมู่ห้าตำบลหนองน้ำส้มอำเภออุทัย
จังหวัดพระนครศรีอยุธยาเจ็ดหลัง

ท่อสี่หุ่นพร้อมกันหนึ่งท่อครับแบ่งไปแยกบ้านสองหลัง

แล้วก็มีในโพสต์นะเขียนหมายเหตุไว้ว่า
คนมาต่อน้ำบอกว่าต่อให้ใช้ไปก่อน

เอออันนี้ตั้งคำถามไปถึงเรื่องงบด้วย
จนเมื่อวานนี้ทีมข่าวก็ลงพื้นที่ไปสำรวจ
เพราะว่าไอ้จุดที่มีการต่อท่อเนี่ย

มีการเปลี่ยนท่อเมนให้มันใหญ่ขึ้น
แล้วก็ต่อท่อขนาดเล็กเข้าไปในบ้านครับ

หนึ่งในนั้นก็คือคุณพรทิพาบอกว่า

จนทำให้แต่ละบ้านน้ำไม่ค่อยไหล

เมื่อเย็นวันที่ยี่สิบสองตุลาคม
แต่ก็มาเปลี่ยนให้วันอีกวันหนึ่งเลย
ก็คือวันจันทร์ที่ผ่านมา ยี่สิบสาม ตุลาคมเขามาเปลี่ยนให้แล้วเป็นท่อขนาดใหญ่
ด้านนายทองงามสันทัศน์คนนี้เป็นนายกอบตหนองน้ำส้มก็มาชี้แจงว่าเรื่องดังกล่าวมันเกิดขึ้นจริง
คือเกิดจากการที่น้ำประปาไม่ไหลและชาวบ้านมาร้องเรียนให้ช่วยเหลือ
อบตไม่ได้นิ่งนอนใจก็มาต่อท่อขนาดเล็กให้ใช้กันชั่วคราวไปก่อน
ย้ำกันอีกทีว่าใช้ชั่วคราวไปก่อนเพราะตอนที่ไปทำอุปกรณ์เนี่ยมันยังไม่ครบ
แล้วเป็นช่วงเย็นแล้วแล้วเนี่ยวันรุ่งขึ้นก็เปลี่ยนมาเป็นท่อใหญ่ให้ทันทีเลยนะ
ยืนยันว่าอบตหนองน้ำส้มแก้ไขให้แล้วครับ
น้ำตรงนี้มันไม่ไหลแต่นี่ไอ้ชาวบ้านเนี่ยเขาก็บอกขอร้องให้ต่อให้หน่อย
ใช้ชั่วคราวนะ เดี๋ยวเพราะไอ้ตรงเนี้ยมันมันนอกเหนือจากที่
ที่เขาเดินท่อนอกเหนือจากแบบอันนี้เขาไม่ได้เตรียมอุปกรณ์ไว้
แต่นี่พอดีว่าก็คุยชาวบ้านต่อให้ใช้ก่อนชั่วคราว
และเช้าเนี่ยก็ไปซื้ออุปกรณ์เพิ่มมาต่อให้ชาวบ้าน ตอนนี้เรียบร้อยแล้วครับ
อ่าก็ถือว่าอบตหนองน้ำส้มก็แก้ไขรวดเร็วนะ อืม
เนี่ยมาต่อท่อเข้าบ้านชาวบ้านให้ตอนนี้ น่าจะ เป็นการ แก้ปัญหา ที่ตรงจุดแล้วล่ะเขาก็บอก ขอร้องให้ต่อให้ หน่อย
น้ำน่าจะไม่ไหลเอื่อยแล้วนะครับ ดอมแต่ดูเนี่ยท่อเมนยังเล็กเลยนะ
ท่อเมนก็เล็กนิดเดียวนะครับ